เชื่อว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีใครที่ไม่เคยซื้อสินค้าออนไลน์
แต่บางอย่างมีการโพสต์ภาพสวยเราก็อยากได้อยากซื้อใช่ไหมคะ

พอสั่งไปเห็นราคาก็หงายหลังแทบจะไม่อยากซื้อเลย

ต้องชัดเจนต้อง ชี้แจงและมีราคากำกับห้าม inbox แล้ว ค่ะ
ให้บอกเลยว่าราคาสินค้านี้ใต้รูปโพสต์เลยว่าเท่าไหร่

ใช่ส่วนใหญ่บางทีโพสต์รูปแต่ไม่บอกราคา

ถูกต้องหรืออินบล็อกส่วนตัวไปถาม

พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องปรับตัวแล้วล่ะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ประกาศของกระทรวงพาณิชย์
ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ขายในโลกออนไลน์ต้องปรับตัวแล้วนะครับ

ถ้าหากไม่มีการแสดงราคาสินค้าอย่างชัดเจน
เพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีการบอกราคาสินค้า
ต้องให้อินบ็อกซ์ไปถามหรือติดต่อส่วนตัว
เพื่อจะได้รู้ราคาอย่างแท้จริง

ได้มีการประกาศกฎเรื่องนี้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศบังคับใช้กฎระเบียบใหม่
เพื่อควบคุมการค้าออนไลน์ภายใต้ประกาศคณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันห้า
โดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้ขายสินค้าออนไลน
จะต้องแสดงข้อมูลให้ชัดเจนทั้งรายละเอียดสินค้าบริการ
ราคาขายขนาดน้ำหนักและห้ามขายแพงกว่าราคาที่แสดง
ฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ส่วนผู้แจ้งเบาะแส
รับเงินรางวัล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดค่าปรับ
นะครับ นางนันทวันสกุลตนาคอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ประกาศใหม่นี้ก็เพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสจะเปรียบเทียบราคาก่อน
ตัดสินใจซื้อสินค้า แต่ว่าที่ผ่านมาผู้บริโภคยังไม่เคย
ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่หากมีการร้องเรียนจะส่งหนังสือ
เชิญผู้ค้ามาชี้แจงถึงความจำเป็นที่ไม่ปฏิบัติตาม
และหากพบว่ายังทำความผิดอีกจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ด้านนายภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย
ยอมรับว่าผู้ค้าออนไลน์กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงราคาขาย
ส่วนหนึ่งก็ไม่มีช่องทางในการระบุราคาสินค้าที่ชัดเจนนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่คือผู้ค้ากลุ่มนี้อยู่ในโซเชียลมีเดีย
เนื่องจากว่าช่องทางนี้ไม่ได้ถูกกำหนดมาเพื่อการค้าขายตั้งแต่ต้น
สำหรับส่วนที่เหลืออยู่ตามเว็บทั่วไปนะครับแต่ไม่ยอมแจ้งราคาเพราะมองว่ามีผลต่อการตัดสินใจ
รวมทั้งเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่ต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอีกทางหนึ่งด้วย
จากนี้ไปทางสมาคมจะมีการประชุมหารือกับสมาชิก เพื่อหาแนวทางในการปรับตัวต่อไปนะครับ